ตรงนี้มาดูเรื่องของการเมืองกันสักเล็กน้อยนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าหลายคนก็ใจจดใจจ่อรอวันนี้เนี่ยวันศุกร์แล้ว
แต่ยังไม่มีความชัดเจนเลยว่า ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้เราจะได้ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งกันหรือเปล่า
เพราะว่าต้องรอให้กรกตเป็นผู้พิจารณาค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็ได้ออกมาเปิดเผยหลังประชุมร่วมกับกกต.
เพื่อหารือถึงการกำหนดวันเลือกตั้งนะคะ
โดยบอกว่าได้อธิบายกำหนดงานพระราชพิธีให้กับกรกตรับทราบแล้ว
ว่าแม้จะมีพระราชพิธีบรมราชาพิเศษในวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคม
แต่ก่อนระยะเวลาดังกล่าวยังมีพิธีตามประเพณีที่จะต้องดำเนินการอีก สิบห้า วัน
และการดำเนินการหลังวันพระราชพิธีต่อเนื่องไปถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม
ดังนั้นกรกตต้องกำหนดวันเลือกตั้งและกระบวนการขั้นตอนทางการเมืองต่าง
ที่จะต้องคำนึงถึงไม่ให้ทับซ้อนกับงานพระราชพิธี
ส่วนจะเป็นวันไหนก็ถือเป็นอำนาจของกรกตค่ะไม่ใช่อำนาจของรัฐบาล
และต้องอยู่ภายในกรอบเวลาเดิมด้วย รวมถึงต้องเกิดขึ้นก่อนงานพระราชพิธีด้วยค่ะ
ลำพังวันเลือกตั้งเนี่ยจะมีเมื่อไหร่นั้นไม่ได้ มีผลกระทบอะไรกับเรื่องการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
แล้วก็ถึงอย่างไรเสียวันเลือกตั้งก็จะต้องมีขึ้นก่อนพระราชพิธีบรมราชาภิเษกแน่
เพราะว่ามันอยู่ในช่วง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน นับจากวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม จนกระทั่งถึงวันที่ เก้า พฤษภาคม
เพราะฉะนั้นที่มีเสียงจะด้วยความปรารถนาดีหรืออะไรก็ตามว่าโอ้ยถ้ามันจะยุ่งยากโกลาหลทับซ้อนกันเนี่ย ไห
ไหนก็ไหนๆเลื่อนวันเลือกตั้งออกไปเลย ผลพระราชพิธี เห็นจะทำไม่ได้
ซึ่งนายวิศนุเองก็บอกนะคะว่ากรกตเนี่ยยืนยันมาว่าจะเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
แต่หลังจากที่ได้รับคำชี้แจงเนี่ยก็ขอบคุณแล้วก็คาดว่าคงจะไปหารือกันต่อ
รัฐบาลเองก็ไม่ได้ให้คำแนะนำไปนะคะว่าวันไหนถึงจะเป็นวันที่เหมาะสม
และยืนยันด้วยว่ามันไม่ใช่การผลักภาระให้กับกกตเพราะต้องการเลี่ยงข่าวการเลือกตั้งว่ามาจากรัฐบาล
และถ้าหากว่าในวันที่ สี่ มกราคม ซึ่งก็คือวันนี้ยังไม่มีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้ง วันเลือกตั้งก็คงจะไม่ใช่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์แน่แล้วค่ะ
ส่วนถ้าดูตามเงื่อนไขเวลาแล้วถ้าจะลงล็อกได้จริงตามเงื่อนไขที่บอกว่าต้องไม่ทับซ้อนกับงานพระราชพิธี
ทั้งกระบวนการวันเลือกตั้งกระบวนการขั้นตอนการเมืองต่างๆและต้องอยู่ในกรอบเวลาเดิมและต้องเกิดขึ้นก่อนงานพระราชพิธี
วันที่น่าจะลงล็อกก็น่าจะอยู่ที่ สิบ หรือไม่ก็ สิบเจ็ด มีนาคม หรือไม่งั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับกกตแล้วล่ะค่ะ
ส่วนรัฐบาลใหม่และนายกรัฐมนตรีคนใหม่นั้นจะมีขึ้นได้ก็คือหลังงานพระราชพิธี เนื่องจากมีเงื่อนเวลาที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะต้องเสด็จเปิดประชุมรัฐสภาครั้งแรกภายใน สิบห้า วัน หลังรับรองผลครบ เก้าสิบห้า
โดยนายวิษณุยอมรับนะคะว่าประเด็นนี้เนี่ยอาจจะกระทบต่อบรรยากาศความสงบเรียบร้อยของประเทศพอสมควรเลย เพราะว่าหลังเลือกตั้งน่าจะมีการร้องเรียนเป็นจำนวนมากค่ะ
นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีประเด็นเรื่องของการรายงานตัวสสการคัดสรรและรายงานตัวของสวในส่วนของคสช.เพิ่มเติมมาอีกด้วย